มาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดอุดรธานีเกิดขึ้นเมื่อช่วงดึกคืนก่อนนะคะ
คืนวันที่ยี่สิบสามตุลาคมเจ้าบ่าวหมาดเพิ่งแต่งงานได้แค่ สองสาม วัน
นั่งดื่มเหล้าอยู่ดื่มเหล้าอยู่กับญาติของฝ่ายภรรยานี่แหละ
ปรากฏว่าเจ้าบ่าวคนนี้นะเขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นคนชอบเล่นปืนมากเลย
ศึกษาเรื่องปืนเป็นอย่างดีเอาปืนมาโชว์กลางวงเล่านะ
เสียชีวิตเลยนะคะครับเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกยี่สิบสามตุลาคมค่ะ
ตำรวจสพน้ำสมและกู้ภัยไปตรวจสอบ
ผู้ชายคนนี้ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนะคะแต่สุดท้ายก็ไปเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
โถงชั้นล่างของบ้านนะคะนายอนุชาคันทีอายุสามสิบแปดปี
ถูกยิงเข้าที่ขมับขวาทะลุซ้ายนัดหนึ่งอาการสาหัสนอนจมกองเลือด
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลน้ำสมแต่สุดท้ายเสียชีวิต
ในที่เกิดเหตุมีกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่นัดหนึ่งนะคะ
มีปลอกกระสุนปืนชนิดเดียวกันตกอยู่หนึ่งปลอก
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานขวดเหล้าขวดเบียร์แก้วจาน
โอ้โหกระจายเต็มพื้น
จากการสอบสวนทำให้รู้ว่านายอนุชาผู้ตาย
มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
จัดพิธีแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือ
กับนางสาวสุภาวดีมณีศรีอายุยี่สิบเก้าปี
เมื่อยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานี้เองคุณผู้ชม
แต่งงานได้สองวันแล้วก็มาตายนะคะ

หลานสาวของนายอนุชาผู้ตาย

เขาก็นั่งดื่มเหล้าดื่มเบียกันอยู่ข้างล่างของบ้าน
ผู้ตายกับภรรยาก็มาร่วมวงด้วย

ภรรยาของผู้ตายเขาบอกเขาเริ่มเมาแล้ว

ปล่อยให้สามีก็คือนายอนุชาเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่กับญาติญาติ
พอนายอนุชาเมาได้ที่
โทรศัพท์เรียกในป๊อปซึ่งเป็นลูกหนี้

บอกว่าขอคุยหน่อยเรื่องหนี้สินที่ค้างกันอยู่
ระหว่างรอในป๊อปลูกหนี้เอาปืนออกมาค่ะ

แล้วก็บอกคนที่ร่วมวงเล่าบอกว่าเป็นคนชอบปืน
สะสมปืนศึกษาเกี่ยวกับอาวุธปืน
และปืนกระบอกนี้ระบบเซฟตี้ดีมาก

สักพักนึงค่ะในป๊อปลูกหนี้ที่เขาโทรตามมาถึง
พอมาถึงปุ๊บก็ทะเลาะกันนิดหน่อย

จ่อขมับตัวเองนะคะจ่อขมับขวาตัวเองจะโชว์ว่า
ระบบเซฟตี้มันดี แต่มันไม่เซฟอะค่ะมันลั่นเลยอะค่ะ
ขมับขวาทะลุซ้ายเลยอะค่ะ
เนี่ยโอ้โหนายอนุชาล้มหงาย

เพื่อนในวงเล่ายาดในวงเล่าตกใจสิคะ
นางเสาปุ๋ยอายุยี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุ

บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะนายอนุชากับนายป๊อป
ที่เป็นลูกหนี้ทะเลาะกันนิดหน่อยเอง
ตัวเองก็เลยเดินไปทำกับแกล้มที่ครัวหลังบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
พอวิ่งออกมาดูก็เห็นผู้ตายถูกปืนยิงเข้าที่หัว

กันก็นั่งกินเบียร์อยู่อยู่ด้วยกันนะคะ

แล้วทีนี้หนูเลยเดินไปหลังบ้าน

กำลังจะต้มน่องไก่

แกแกประมาณว่าแก
ปืนแกเหมือนว่า save ให้ดีนะอะไรประมาณนี้ save ปืนนะคะ
ด้านภรรยาของผู้ตายนางสาวสุภาวดี
ก็นำปืนเก้ามอมอพร้อมแมกกาซีนสองอัน
แล้วก็กระสุนปืนสิบหกนัดที่เก็บไว้หลังเกิดเหตุไปมอบให้กับตำรวจนะคะ
แล้วก็บอกว่านายอนุชาผู้ตายอะค่ะ
เคยถูกจับคดียาเสพติดเพิ่งพ้นโทษออกมา
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
คบกันเดือนนึงตกลงแต่งงานกันเลย

แล้วก็เคยเอาปืนออกมาโชว์วัยรุ่นในหมู่บ้านด้วย
แฟนเราเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าแฟนเราเนี่ยปกติแล้ว

คนชอบเล่นปืนหรืออะไรยังไงไหม ก็ มันก็บ่ได้แบบว่ารู้จักนิสัย
เลาลึกซึ้งนะจ้ะเพราะว่า คบกันมานาน
เพิ่งไปเช็คเค้าไปอันนี้
เมื่อไหร่ เมื่อวันก่อนนี่ค่ะ ก่อนหน้าก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นเขาพูดอะไร กับเราบ้างไหม พ่อมีพ่ออยากแต่งงานค่ะเพิ่นก็อยากไปขอไปอันนี้เพิ่นก็บอกว่าคันอ้ายตายไปมัน
ทางผู้กำกับสภ.น้ำโสมพันตำรวจเอกอาลักษณ์เจริญธนกุล
ก็บอกว่าสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ครบทุกปาก
นะคะเพราะว่าเขาก็มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์สี่คน

แล้วทุกคนพูดเหมือนกันหมดไม่มีพิรุธอะไร
ก็เลยมีการตรวจเขม่าวดินปืนเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุก็มีทะเบียน
แต่ยังตรวจสอบอยู่ค่ะว่าซื้อมาถูกกฎหมายหรือเปล่า
ภรรยาและญาติของผู้ตายไม่ได้ติดใจในสาเหตุการตาย
เจ้าหน้าที่ก็มอบศพให้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ